รถทัวร์ลง มีอะไรกันใครไปเที่ยวที่ไหนไม่ได้มีใครไปเที่ยวคุณผู้ชมแต่บอกอย่างนี้นะคะมีคนตามล่าหาว่าใครไม่ไปงานคุณแตงโม บ้าง กลายเป็นดราม่ายกใหญ่เหมือนกันนะก็มีหลายกลุ่มในชาวเน็ตเหมือนกันออกมาดึงสติสำหรับคอมเมนต์บางคอมเมนต์ที่มันไปในทิศทางลบ อ๋อบางคนเนี่ยอาจจะติดธุระส่วนตัวหรืออะเออ ค่ะอุ๊ย ตายแล้วอืม ไรก็แล้วแต่
ในวันที่สูญเสียนี่นะคะคือแม่ชมเองเนี่ย
คือเขาก็แสดงความเสียใจแล้วก็ไว้อาลัยมาแล้วเหมือนกันนั่นเองนะคะ
แต่ว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นนี้นะคะโอ้โหหลายคนก็บอกว่า
เข้าใจเธอนิดนึงละกันเพราะว่าแม่ชมนี้นะคะ
กำลังท้องกำลังไส้อยู่นะคะคุณผู้ชมนะฮะ
ก็เลยอาจจะไม่ได้อยากไปในสถานที่ที่มีคนเยอะนั่นเองนะคะ
คือแม่ชมท้องแก่ใกล้คลอดแล้วค่ะ
แล้วก็บอกเลยคุณผู้ชมค่ะแม้ว่าดราม่าจะเยอะขนาดไหน
ชมลอยตัวเหนือดราม่าเลยไม่ออกมาโต้กลับอะไรนะ
เพราะว่าล่าสุดเนี่ยทางเพจของคริสตจักรแห่งความสุขค่ะ
เขาออกมาโพสต์ขอบคุณจิตอาสาคนบันเทิง
แล้วก็ทุกภาคส่วนที่ช่วยให้งานของแตงโมเนี่ย

รายชื่อคุณผู้ชมนี่เลยนะปรากฏชื่อของแม่ชมอยู่ด้วยค่ะ

ข่าวบันเทิงไทยรัฐสอบถามแหล่งข่าว

ได้ข้อมูลมาบอกว่าถึงแม่ชมจะไม่ได้มาเนี่ยนะก็จริง
แต่แม่ชมนะคะช่วยสนับสนุนเกี่ยวกับเจ้าหน้าที่
มาดูแลความเรียบร้อยในงานทุกอย่าง
ช่วยดูแลอำนวยความสะดวกที่บริเวณชั้นสองทั้งชั้น
คือส่งหน่วยรักษาความปลอดภัยมาดูให้เลยคุณผู้ชมนะฮะ
แล้วก็แม่ชมนี้นะคะไม่ได้ต้องการที่จะออกตัวหรืออะไร
แต่ว่าทางส่วนคริสตจักรเองต้องการที่จะขอบคุณ
ความช่วยเหลือจากทุกคนจริงนะคะ
ก็เลยขออนุญาตใส่ชื่อคนชมพู่มาด้วยนั่นเองค่ะ

ส่งคุณแตงโมเป็นครั้งสุดท้ายก็จริงนะฮะ
แต่ว่าในวันที่คุณแตงโมเองโศกเศร้าเสียใจกับการสูญเสียคุณพ่อโส
คุณแม่ชมเองไปร่วมงานเหมือนกัน
เคียงข้างน้องแตงโมแล้วก็ให้กำลังใจกันและกันมา
จนวันที่มาทราบข่าวร้ายกับการจากไปของแตงโม
ตัวของแม่ชมเองก็โพสต์ภาพและข้อความไว้อะไรอย่างสุดซึ้งเช่นเดียวกันค่ะ
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมค่ะอย่าเพิ่งแบบ
คือเสพข่าวบางอย่างแล้วก็ตัดสินใจไปเลย
ว่าเขาเป็นแบบนั้นว่าเขาเป็นแบบนี้เบื้องลึกเบื้องหลัง
บางคนเนี่ยทำความดีเขาไม่ได้ออกหน้าไม่ได้ออกตัวนะคุณผู้ชมนะ
จริงตอนนี้แม่ชมเขาท้องอยู่ด้วยนะคุณผู้ชมต้องเข้าใจนะ
ว่าคนท้องเนี่ยถือว่าเป็นผู้สุ่มเสี่ยงในการติดเชื้อโควิด

แล้วก็คำพูดในคอมเมนต์เอาแต่ดีๆแล้วกันนะคะเอาพอประมาณนะจ๊ะ